มาดูกันต่อนะคะกับติชาค่ะ

ติช่าเออนะคะจะไปบันทึกของตุ๊ดไม่ใช่นะคะ
นี่เลยค่ะปีหน้าค่ะมีข่าวดี
ก็เป็นแบบโอ้โหโซเชียลของเราที่ฮอตฮิตมาก
คือนางเป็นสไตล์แบบนางแบบ
ที่ว่าฝีปากจัดจ้านอยู่นะแล้วก็ฮา

นางยืนยันว่านางก็ยังเป็นนางแบบเหมือนเดิมนะคะ
ส่วนรูปที่ลงกับแฟนนุ่มฝรั่ง

เลิกไปแล้วจ้ะแต่เป็นเพื่อนด้วยกันเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน

ส่วนฝ่ายชายตอนนี้เขาก็เดทกับสาวใหม่นะ

แต่พอมาสายฮาเฮ้ยหนูก็อารมณ์ดีนะ
ได้เจอแต่คนตลกไปรายการต่าง

แต่งานเดินนางแบบก็ไม่ทิ้งนะ
ไม่ทิ้งค่ะได้หลายอย่างแล้วเลยค่ะ

ชอบลูกครึ่งฝรั่งอะไรประมาณนี้ค่ะชอบเป็นเป็นสเปกอะมีแหละหนูสวยอะหนูสวยอะ ชอบจังเลยอะ สวย เออ เออนาง เป็นสายฮานะ คะแล้วก็อย่างที่บอกโสดค่ะ แค่ยืนสัมภาษณ์ยังตลกเลยคุณผู้ชมเออ ค่ะ